ปัญหาระหว่างสตูนขอนแก่นนะครับที่

ของสตูนที่มีการไปพูดพาดพิงในข่าวครับ
หลายคนน่าจะจำกันได้นะครับก็คือ

เปิดบ้านแพ้ขอนแก่นไปศูนย์ต่อหนึ่งเนี่ยครับ
เขาได้จับโทรโขงมาแล้วก็มีการ

ได้ถูกบังคับนะครับ

ประธานสโมสรสตูนคนปัจจุบันนะครับ
ทำให้นายพงศพัฒน์นั้นไปฟ้องร้อง

สาเหตุที่พูดเช่นนั้นนะครับเจ้าตัวก็บอกว่า
มีอาการมืนจากการถูกทำร้าย
แล้วก็ไม่ได้มีผู้ใดสั่งให้พูดเช่นนี้ครับ
ก็อยากจะขอโทษนายพงศพัฒน์ที่ได้กล่าว

ขอโทษว่าบังฝาดไม่ได้เป็นคน

เนื่องจากวันนั้นผมมีอาการเบอร์ทางสมอง

ผมพูดเองเพราะว่าต้องเอาตัวรอดครับ
จากการโดนทำร้ายครับผม

ก็ ต้องติดติดกับเรื่องคดี

คือตอนนี้ก็ต้องสิ่งที่ทำได้ไป
ทำงานก่อสร้างกับเพื่อนแถวบ้านครับ

ต้องขอกราบ
ขอความกรุณาจากบังฝ่า

ผมกราบขอโทษบังฝาดจริงๆครับ
ครับก็มีการสอบถามไปที่บางฝ่ายนะครับ

จริงแล้วทีมงานของสตูนไม่ติดใจอะไรนะครับ

ซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณคารินทำไปแล้วนะครับ

ที่เกิดขึ้นล่าสุดครับกับปัญหาของฟุตบอลไทย

ซึ่งเป็นคู่ตกค้างจากวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมา

ซึ่งภายหลังนะครับให้กลับมาแข่งขันได้อีก
จึงได้เลื่อนมาแข่งเมื่อวานที่ผ่านมา

ถึงเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับซึ่งเป็นกำหนดของการ
แข่งขันกลับไม่มีผู้ตัดสินทั้งสี่คน

มีเพียงนักเตะแล้วก็แฟนบอลมารอที่สนามเท่านั้น
จากนั้นนะครับผู้ควบคุมการแข่งขันได้ประชุมหารือเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง
ก่อนมีมติเลื่อนการแข่งขันออกไปอีกเป็นวันนี้นะครับ
ก็คือในวันพุธที่ หก เมษายนสถานที่และเวลาเหมือนเดิมครับ
ซึ่งนอกจากนี้เตรียมที่จะพิจารณาบทลงโทษเหตุการณ์ที่ผ่านมาย้อนหลังด้วยนะครับ